เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านยังคงปูพรมค้นหาน้องจุ๊บ
ฝาแฝดทางพิการทางสมองผู้พี่ที่หายตัวไป
โดยแฝดผู้น้องเนี่ยนะคะบอกว่ามีพรานป่าสะพายปืน
มาพาพี่ออกจากบ้านขึ้นไปบนเขา
พ่อแม่เองตอนนี้ก็มีการทำพิธีเปิดป่าด้วย
หลังจากมีหมอดูทักว่าถูกคุณสัย
บังตาทำให้หายังไงก็หาไม่เจอค่ะ นี่เป็นครอบครัวบุญจันทร์นะคะ
ก็มีการนำทูบเทียนพร้อมกับคำกล่าวภาวนาแล้วก็บทสวด
เป็นบทสวดมนต์จากหมอดูที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านศัยศาสตร์มาทำพิธีเปิดป่าเลย
บริเวณข้างบ้านที่ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร หลังเดินทางไปพบหมอดูคนดังกล่าว
แล้วก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยคือนางสาวสุวลัยบุญจันทร์หรือว่าน้องจุ๊บอายุสามสิบหกปี
ถูกก้อนหินใหญ่เนี่ยทับอยู่ในป่าไม่ไกลจากบ้านมากนักแต่ว่าหมอดูอายุมากแล้ว
เดินทางไปทำพิธีที่บ้านไม่ได้ก็เลยเขียนคำกล่าวแล้วก็บทสวดมนต์มาให้
พร้อมกับธูปเทียนให้นำกลับมาทำพิธีเปิดป่าเองที่บ้านตามที่หมอดูแนะนำ
พร้อมบอกว่าหากทำพิธีกรรมเปิดป่าได้สำเร็จก็จะพบตัว
แต่หากไม่สำเร็จก็จะไม่เจอ ซึ่งน้องจุ๊บเนี่ยนะคะ
เป็นฝาแฝดผู้พี่กับนางสาวสุวลักษณ์หรือว่าน้องจิ๊บทั้งคู่พิการทางสมองพัฒนาการช้า
แต่ว่าคุยรู้เรื่องหายออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในช่วงบ่ายขณะที่พ่อแล้วก็แม่เนี่ยออกไปรับหลานที่โรงเรียนก็คือปล่อยให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่บ้านกันสองคน
เมื่อรับหลานกลับมาบ้านปรากฏว่าน้องจุ๊บเนี่ยหายไปค่ะ
ก็เลยไปแจ้งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันค้นหาคือหามาสี่วันแล้วก็ยังไม่เจอตัว
ทีนี้ไปถามน้องจิ๊บแฝดผู้น้องเนี่ยน้องจิ๊บก็ยืนยันว่าจุดที่ทำพิธีเปิดป่าเนี่ย
พระและสะพายปืนยาวหนึ่งกระบอกเอาไว้ข้างหลังปรีเข้ามาใช้มืออุดปากพี่สาวแล้วก็
ลากตัวไปทางหลังบ้านพาเข้าไปบนป่าที่อยู่บนภูเขาฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แค่ปืนไปข้างล่างนี่ มีมีปืนมาด้วย ปืนยาวนะ ปืนยาว

ผู้เป็นแม่เนี่ยก็ยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
หวังว่ายังจะได้พบลูกสาวขอบคุณทุกฝ่ายชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกันตามหา

บนบานสารกล่าวไปหาหมอดู
ก็หวังว่าจะพบลูกสาวค่ะ

ลูกชายคนโตทำงานอยู่เกาะพังงานที่สุราธานี
ทั้งคู่เป็นลูกสาวฝาแฝด

เป็นผู้หญิงหน้าตาดีค่ะ

ส่วนคนน้องคือจิ๊บแต่งผมแต่งตัวไปในแนวผู้ชายลักษณะเป็นธอมหน่อย

ทั้งคู่ไม่เคยห่างกันค่ะไปไหนมาไหนไม่เคยไปตามลำพังเลย

สองพี่น้องพิการทางสมองพัฒนาการช้าแต่ว่าจำชื่อเพื่อนบ้านได้ทุกคน
พูดช้าติดขัดแต่เข้าใจรู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้
ส่วนจุ๊บที่หายไปเนี่ยเดินไปไหนไกลไม่ได้เพราะว่าขาอ่อนแรง
จะนั่งเล่นอยู่บริเวณบ้านเท่านั้น
พ่อเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้แน่ที่จะเดินไปไหนมาไหนเอง
และเพื่อนบ้านคนดังกล่าวก็มีความประพฤติไม่ค่อยดีเป็นที่รู้จักกันในหมู่บ้าน
มีอาชีพล่าสัตว์หาของป่ามีความเชี่ยวชาญรู้เส้นทางป่าเขาในหมู่บ้านเป็นอย่างดี
ขณะที่นายจำรูนหอมกลุ่นอายุห้าสิบห้าปีหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอจงเนี่ยนะคะ
หมอจงเนี่ยบอกว่าน้องจุ๊บเนี่ยไปเข้าฝันอยู่ในสภาพนั่งพนมมือ
อยู่ในพงหญ้าสูงข้างหน้าผาหลังบ้าน
โดยบอกให้หมอจงไปช่วยแต่เมื่อพูดทักว่าอ้าวไอ้จุ๊บ
ภาพนั้นก็หายวับไปจากความฝันทันทีอันนี้หมอจุ๊บเล่านะคะ
ซึ่งได้ออกไปหายังจุดที่น้องจุ๊บมาเข้าฝันแต่ก็ยังไม่พบนะคะ
ซึ่งความฝันดังกล่าวตรงกับพระแล้วก็หมอดูหลายคนที่ไปดูมาด้วยค่ะ ควันว่าป่ายาคอแล้ว มันอยู่ใน มันอยู่ในมาบเล่เจ้าบนหลงหลางนั่นแหละ
พอว่าผมจากว่าจุ๊บก็ ให้สู้ไปเลย อ่า คือนั้นหนอมาห้ามาเขาฟันใช่ไหมครับ อ่า ครับครับ ซึ่งก็ไปห้าไปแล้วแล้ว อ่า ไอ้พี่ ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสภ.เมืองชุมพรบอกว่าการค้นหาสี่วันแล้วไม่พบเนี่ยก็ยังค้นหากันต่อไป
เบื้องต้นมีคนเห็นว่าผู้สูญหายมีคนพาตัวไปแต่ก็ยังไม่ชัดเจนก็คือต้องรอการสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆก่อน
ส่วนผู้ต้องสงสัยเนี่ยตำรวจเขาจับกุมไว้ในข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะว่าคดีนี้จะมีความคืบหน้ากัน ยังไงค่ะอืม